วันนี้มีความเคลื่อนไหวนะคะของโซเชียลยักษ์ใหญ่อย่าง Facebook แล้วก็
อินสตราแกรมค่ะที่เขาประกาศแบนกองทัพเมียนมา
ไม่ให้เข้าใช้งานทุกแพลตฟอร์มมีผลทันทีตั้งแต่วันนี้นะคะ
เพื่อเป็นการตอบโต้เรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชน
ขณะที่ล่าสุดยังมีการเผยคลิปภาพค่ะ กลุ่มคนที่เขาสนับสนุนกองทัพเมียนมาเนี่ยนะคะ
ใช้มีดไล่แทงกลุ่มคนที่เขาต่อต้านการทำรัฐประหารนะคะในเมืองย่างกุ้งค่ะ
ไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดจากทีมข่าวต่างประเทศค่ะ
นี่คือคลิปภาพเหตุการณ์ไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นในเมืองย่างกุ้งใกล้กับ
ประท้วงการรัฐประหารเป็นประจำทุกวัน โดยจากคลิปจะเห็นชายฉกรรจ์สวมเสื้อลายพรางคนหนึ่ง ถือมีดวิ่งไล่ฝูงชนมา จนฝูงชนแตกฮือและพยายามวิ่งหนีจากจุดดังกล่าว
จากนั้นยังไปก่อเหตุแทงผู้ชุมนุมต่อต้านกองทัพเมียนมาที่วิ่งหนีชายฉกรรจ์อีกกลุ่มมา
โดยชายผู้เคาะร้ายถูกแทงจนล้มลงก่อนจะโดนรุมกระทืบซ้ำ
จนกระทั่งมีหญิงรายหนึ่งที่เข้าไปห้ามและเอาตัวเธอบังไว้
กลุ่มชายชะกันที่มีอาวุธแยกย้ายกันไป
จากนั้นได้รีบเรียกให้คนเข้ามาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บที่นอนกองอยู่ที่พื้น
ซึ่งคลิปนี้ถูกส่งต่ออย่างแพร่หลายในโลกโซเชียล
ก่อนที่จะมีการเปิดเผยภายหลังว่า
เหตุความรุนแรงครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีกลุ่มผู้สนับสนุนกองทัพเมียนมา
มารวมตัวเดินขบวนใกล้กับจุดที่มีผู้ชุมนุมต่อต้านกองทัพปักหลักชุมนุมอยู่
แต่ทั้งสองฝ่ายมีการเยาะเย้ยกันไปมา
จนกลายเป็นเหตุทะเลาะวิวาดกัน
โดยยังไม่มีรายงานว่ามีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้กี่คน
ขณะเดียวกันในวันนี้มีความเคลื่อนไหวจากโซเชียลมีเดียยักษ์ใหญ่
ซึ่งประกาศห้ามกองทัพเมียนมาร์
รวมทั้งพันธมิตรในเครือของกองทัพ
โดยเริ่มมีผลทันทีและยังไม่มีกำหนดสิ้นสุด

ปล่อยให้กองทัพเมียนมาร์ใช้งานเฟซบุ๊กและอินสตราแกรม
ก่อให้เกิดความเสี่ยงร้ายแรงเกินไป
อกจากนี้ เฟซบุ๊กยังประกาศแบนทุกหน่วยงานการค้า

ไม่ให้ เข้ามาซื้อ โฆษณาบนแพลตฟอร์มของ Facebook ด้วย
อย่างไรก็ตามคำสั่งแบนนี้จะไม่รวมกระทรวงของรัฐ
หน่วยงานที่ต้องให้บริการประชาชน
อย่างเช่นกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงศึกษาธิการ
องทัพเมียนมาได้ใช้ เฟซบุ๊ก ใน การ เผยแพร่ เนื้อหาที่สนับสนุนคำกล่าวอ้างของตัวเอง ว่ามีการทุจริตเกิดขึ้นอย่างกว้างขวางใน ศึกเลือก ตั้ง เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนปีที่แล้ว ซึ่งพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ เอ็น แอล ดี ของนางองซานซูจี ชนะอย่างถล่มทลาย และยังคงเป็นช่องทางหนึ่งที่ผู้นำทหารရုရှား နိုင်ငံရဲ့ နိုင်ငံ တာဝန်လွှတ်တော်မှာ เมียนมาได้ใช้สื่อสารและเผยแพร่ข้อมูลต่อประชาชน โดยปัจจุบันมีชาวเมียนมา
ใช้งานเฟซบุ๊คถึงครึ่งหนึ่งของประชากรทั้งหมด
ซึ่งนับตั้งแต่กองทัพเมียนมาร์ได้เข้ามายึดอำนาจ
มีการจับกลุ่มผู้ประท้วงแล้วจำนวนมาก
มีการกระทำเข้าข่ายละเมิดสิทธิมนุษยชน

รวมทั้งมีการบล็อกโซเชียลมีเดียหลายแพลตฟอร์ม

โดยก่อนการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤศจิกายน
เฟซบุ๊กปิดเครือข่ายเพจและบัญชีปลอม

ซึ่งดำเนินการโดยสมาชิกของกองทัพเมียนมา
โดยบัญชีเหล่านี้จะคอยโพสต์ข้อความสนับสนุนกองทัพ
รวมถึงตัวนางองซานซูจี

หลังจากที่มหาอำนาจหลายชาติ
ทยอยประกาศมาตรการคว่ำบาตร
กองทัพเมียนมาออกมาอย่างต่อเนื่อง